ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งวงการบันเทิง
รวมไปถึงวงการการเมืองด้วย จริงคุณ
ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยหลังจากที่เข้าสู่วงการการเมือง
ว่าเซอร์ไพรส์แล้วล่าสุดเลยลาออกจากพักท้องถิ่นไทยค่ะ
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างดีนะคะจากคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะ
โดยฟิล์มรัฐภูมิก็ให้เหตุผลบอกว่าอยากที่จะทำเพื่ออุดมการ
อยากช่วยเหลือชาวบ้านจริงส่วนงานในวงการบันเทิงก็ยังรับอยู่บ้างนะ
ถ้าหากว่ามีโอกาสที่เหมาะสมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ขอทำหน้าที่การเมืองก่อน
โดยเจ้าตัวประกาศชัดเลยนะคะว่าจะอยู่พักเพื่อไทยยาวไปตลอดชีวิต

ประกาศกล้าวขนาดนี้แล้วนะคะก็รอติดตามผลงานของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ
ในฐานะสมาชิกพักเพื่อไทยกันได้ค่ะ